พูดถึงสองคนนี้เขาไม่เคยบอกเลยนะ

เหมือนแบบเผลอเรียกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วยายาก็ขำเลย
นะคะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดแฟนคลับมาฟินหนักเลยนะ
หนุ่มณเดชน์ค่ะหลุดปากเรียกสาวยายาว่าที่รัก
แถมนะคะพี่แบรี่ยังใจป้ำ

ใหม่ให้เพราะว่าอะไรฝ่ายหญิงเนี่ยบอกว่าเออพี่แบรี่

เอากระเป๋ามาอย่างเงี้ยค่ะโอ้นะคะ
พูดอะไรไปอะไรเราเราไม่ค่อยเรียกชื่อกันนะคะเขาเขาเขาก็ไม่ค่อยแบบญาญ่าเราก็ไม่ค่อยพี่ณเดชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีชื่อย่อๆให้กัน คนก็รู้แล้วว่าเราก็เรียกกันแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเหมือนแบบอันนี้ก็ชัด ชัดถ้อยชัดคำดีค่ะ มีหลายคนเชียร์ให้เราแต่งงานเลย ว้ายใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ มีคนไปเห็นที่
โพเดียมว่าพี่ณเดชน์ซื้อรองเท้าให้เรา อ๋อ
ลืมเอากระเป๋าตังค์ไปค่ะ ไม่แล้วก็พี่เขาก็

ความหวานของคู่เราอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ คือเราเรายอมรับว่าเรายอมรับว่า โอ้ยเราว่าเราชนะ จริงเหรอช่วงนี้ก็น่าจะต้องชนะเขาละค่ะ

เออน่ารักดีนะคะ ก็แบบเขินๆเนาะสไตล์ยาย่าค่ะ แต่ ว่าคู่นี้เขาออกทริปกันบ่อยเนาะโอ้น่ารักไปหมดเลยคู่นี้นะจ๊ะ ยังไง ใช่ค่ะอะน่ารักดีนะคะ